อันนี้มาถึงเรื่องหนักที่เคยเกิดขึ้นค่ะจำได้ไหมภาพที่คนที่แต่งตัวเหมือนตำรวจสองคนแล้วก็กำลังกระทืบพ่อค้าขายน้ำเต้าหู้เดี๋ยวให้เปิดภาพมาแล้วก็เล่าให้คุณผู้ชมเห็นเหตุการณ์เนี้ยคุณผู้ชมเห็นคลิปนี้เนี้ยน่าจะจำได้พ่อค้าน้ำเต้าหู้น่ะอยู่ที่พื้นแล้วโดนเครื่องช็อตไฟฟ้าเขา

แล้วคุณผู้ชมความคืบหน้าที่เราเอาข่าวนี้มาเล่าอีกเล่าทำไมจับตัวเขาได้แล้วนะดาบตำรวจบันเทิงคนนี้ชีวิตไม่บันเทิงแล้วล่ะค่ะเพราะอะไรถูกตำรวจภูธรจังหวัดลำปางเนี่ยคุมตัวเอาตัวเนี่ยมาสอบที่โรงพักโอ้โหก่อเหตุที่กาญจนบุรีแล้วหนีไปนะไปโดนรวบตัวได้ที่ลำปางเนี่ยค่ะเสื้อสีขาวๆคนนี้ท่าทางเขาเครียดแล้วก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรมากนักอะค่ะแต่ก็ยอมรับนะว่าร่วมกันก่อเหตุไม่ใช่เขาคนเดียวอีกคนนึงที่เห็นนั่นน่ะ
ก็เป็นอดีตตำรวจเหมือนกัน ชื่อว่าปฏิวัติอายุ ห้าสิบ ปีเป็นเพื่อนกันนั่นแหละ หลังจากก่อเหตุเนี่ยนะ บันเทิงไปทางปฏิวัติไปทางแยกย้ายกันหลบหนี จนมาถูกรวบตัวได้ ซึ่งตำรวจเขารวบตัวได้เพราะว่าเขาไปเห็นสัญญาณโทรศัพท์มือถือค่ะ จับสัญญาณโทรศัพท์มือถือได้ที่จังหวัดลำปาง ช่วงเช้ามืดของเมื่อวาน แล้วก็รู้ว่า ตอนนี้รถกระบะ
จีรวัตรเนี่ย ทางฝั่งคนที่ก่อเหตุเอาไปจอดเอาที่ลานจอดรถในห้างที่เชียงใหม่ หลังจากนั้นนะขึ้นรถตุ๊กๆมาที่ขนส่ง แล้วก็ขึ้นรถทัวร์จะหนีมากรุงเทพ ก็เลยต้องมีการประสานกันกับด่านตรวจยาเสพติดศพปราบ สกัดจับตัวผู้ต้องหาได้บนรถทัวร์เลยนะ ตอนที่จับตัวเขามาได้แล้ว เอามาที่โรงพักกำลังจะเอาตัวไปส่งที่สภ.ท่าเรือกาญจนบุรีพื้นที่ที่เกิดเหตุ เดี๋ยวลองดู
หรือว่าเป็นคนจับตัวผู้ผู้สูญเสียหายอะครับพี่ จะคุยอะไรหน่อยไหมครับ
แล้วรู้ไหมดาบตำรวจบันเทิงคนนี้เนี่ยเขาเคยก่อเหตุฆ่าล้างหนี้ห้าหมื่นมาแล้วนะ
เอาเอาปืนไปยิงสามีภรรยาจนเสียชีวิตทั้งสองศพเลย
ครับ รอบนั้นน่ะตอนปี ห้าเจ็ด ค่ะ ในพื้นที่สภ.บางแพที่ราชบุรี ก็เลยโดนให้ออกจากรา
ปีหกศูนย์น่ะนะคะและนี่มาก่อเหตุอีกความคืบหน้าเรื่องนี้ล่าสุดทางด้านเอ่อ
ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดเนี่ยนะคะพลตำรวจโทธนายุทธ์
วุฒิจรัสธรรมรงค์เนี่ยท่านก็เดินทางมาถึงสภท่าเรือที่กาญจนบุรีแล้ว
จะสอบปากคำอ๋อคือท้ายที่สุดคุณผู้ชม
ไม่ใช่แค่จับนายบันเทิงได้คนเดียวนะเพื่อนเขาที่เป็นอดีตตำรวจปฏิวัติ
ก็จับตัวได้แล้ว แปลว่ารวบตัวได้ทั้งสองแล้วค่ะ จับได้สองแล้วนะ ครบแล้วอืม
ดังนั้นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเนี่ยจะสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสองด้วยตัวเองเลยนะคะ
ก็เบื้องต้นเนี่ยตอนที่ตำรวจสอบปากคำไปเนี่ย
ยังไม่ได้ให้การอะไรที่เป็นประโยชน์งั้นเดี๋ยวต้องรอความคืบหน้าเรื่องนี้
แล้วก็รายละเอียดคงต้องให้พนักงานสอบสวนสอบต่อด้วย
ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่ยอมปริปากก็ตามเดี๋ยวลองฟังเสียงผู้การภาคเจ็ดหน่อยค่ะ
และสังคมเดือดร้อนพวกนี้ต้องหาที่อยู่ที่เหมาะสมให้ผมพูดอยู่ตลอดนะครับอยู่ข้างนอกเนี่ย ไม่เหมาะนะครับต้องเข้ามาอยู่ในกระบวนการยุติธรรมนะครับเพราะวันนี้ตำรวจภูธรภาคเจ็ดพร้อมทีมงานทั้ง สืบภาคและก็ตำรวจภูธรกาญจนบุรีได้พิสูจน์แล้วว่าเราได้ทำเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นใคร
เป็นผู้ต้องหาอันนี้เราจะคืนความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน